ไปกราบไหว้พระเสริมสิริมงคลกันครับ จ้า
จ้ะ
ที่นี่คือวัดหัวแคร่

ชื่อว่าวัดมังคละถาวราราม
เนี่ยฮะอยู่แถวตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

สวยงามแบบนี้เลยครับนี่คือความโดดเด่นของพระวิหาร
แล้วยังมีเจดีเป็นสีขาวแล้วก็ยังมีพระวิหารสวยอยู่ข้างใน
ไปกราบไหว้กันได้อีกด้วยเขาบอกว่าแต่ละฝั่งแต่ละบานเนี่ย
จะมีพระพุทธรูปอยู่ประมาณห้าองค์อยู่ตรงนั้น
และจะมีรูปปั้นช้างสารสีขาวและพระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่ที่ชาวบ้าน
เลื่อมใสสัทธาสวยงามแบบนี้ล่ะครับ
แต่ยังไงซะเอามาให้ดูกันคร่าวก่อน
อยากให้ดูความสวยงามของวัดของทางภาคเหนือครับ
ดีเลยค่ะ สวยมากเลย